ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นที่ป่าตองภูเก็ตมีชายชาวเกาหลีใต้คนหนึ่งนะคะ
เขาประสบปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจเขาก็เลยเดินเข้าไปในสนามซ้อมยิงปืน
ทำทีว่าจะไปขอซ้อมยิงปืนแต่ว่าสุดท้ายคว้าปืนกระบอกนั้นแหละค่ะ
จ่อที่ปลายคางตัวเองจากนั้นก็ยิงทะลุเพดานปากของตัวเองออกไปเลยนะคะ

นี่คืออาวุธปืนนะคะที่ชายชาวเกาหลีใต้คนนี้ใช้ก่อเหตุยิงตัวเองนะคะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะซึ่งตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลป่าตองแล้วนะคะ
ตำรวจสพป่าตองภูเก็ตนำกำลังชุดสืบสวนและสายตรวจแบ่งออกเป็นสองชุดค่ะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะรวมทั้งไปที่ห้องฉุกเฉินด้วย
ที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยพบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ทราบชื่อคือนายดองยุน อายุ สี่สิบสอง ปี สัญชาติเกาหลีใต้
เบื้องต้นถูกกระสุนปืนเข้าที่บริเวณใต้คางทะลุเพดานของปากและไปออกที่ดั้งจมูก
จากนั้นแพทย์ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตนะคะ
ขณะที่อีกหนึ่งชุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบคราบเลือดบริเวณพื้นของช่องซ้อมยิงปืนและปืนลูกโม่ขนาดจุดสี่สี่

พร้อมกับกระดาษเขียนด้วยลายมือเป็นภาษาอังกฤษวางอยู่
มีใจความว่าไม่อยากกลับเกาหลีใต้

บอกว่าก่อนเกิดเหตุนายดองยุนเข้ามา

ก่อนที่จะฉวยโอกาสค่ะยกปืนเข้าจ่อที่บริเวณปลายคาง
แต่พนักงานได้เข้าปัดมือไว้ได้นะคะ
ก็เลยจุดที่เขาอยากจะยิงมันก็เลยเลยออกมาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ

ค่ะโดยปืนยังคงอยู่ในมือนายดองนะคะ
แล้วก็หันปากกระบอกปืนเข้าไปที่บริเวณใต้คาง
แล้วก็รีบลั่นไก่
ก็คือในช่วงที่ชุนละมุนเขาพยายามปัดมือออก
แต่ว่าคือปลายกระบอกมันเลยบริเวณใต้คางออกมานิดนึง
ก็เลยก่อให้เกิดได้รับบาดเจ็บสาหัส

เรื่องต้นคาดว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ประสบปัญหาชีวิตหรือว่าธุรกิจ
ไม่ต้องการกลับบ้านเกิดก็คือที่เกาหลีใต้
ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไปที่สนามซ้อมยิงปืนเพื่อที่จะยิงตัวตาย
ตำรวจจะได้สอบสวนข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ ครับ